เหตุการณ์ที่ศึกแดงเดือดไงคุณ
ก็เตะกันเมื่อค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อันนั้นเขาเตะไปเขาก็จบกันในสนามนะ

และเป็นแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับ

เพราะความมึนเมาหลังจากเชียร์
และอาจจะไม่ถูกใจหลังจบการแข่งขันผลเสมอ

คุณผู้ชมไปดูคลิปที่มีคนเขาถ่ายได้

โอ้ยใจร้อนกันจังนะฮะ
ศึกแดงเดือดในสนามเขาก็จบกันไป

แต่นี่ศึกแดงเดือดนอกสนาม

ทยอยเดินทางกลับบ้านหลังจบการแข่งขัน

โดยมีการถ่ายท่อสดที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

เพราะว่ามีชายผมสีทองใส่เสื้อทีมปีศาจแดง

เข้าไปทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่ง
ใส่หมวกใส่เสื้อเชียร์หงแดง

ต่อมาพบว่ามีเพื่อนของชายที่ใส่หมวก

ที่ชายผมทองมาทำร้ายเพื่อนของเขา
โดยสลัดจากการห้ามการดึงเนี่ยนะฮะ
เข้าไปไล่ถีบใส่คู่กรณี

สนว่าอีกฝ่ายจะเชียร์ทีมปีศาจแดงเหมือนกันหรือเปล่า
ซึ่งต่อมาชายสวมหมวกก็ปรีเข้าไปเตะซ้ำ
ใส่ชายผมทองอย่างแรงอีกหนึ่งครั้ง
ท่ามกลางเสียงตะโกนห้าม
ซึ่งคาดว่าเสียงตะโกนห้ามเป็นเสียงของเด็กไงคุณ
เขาเลยคาดว่าเป็นเสียงห้ามของลูก

ของคนที่ก่อเหตุชกต่อยกันนะฮะ

มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
โดยบางส่วนนอกจากจะวิจารณ์พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุแล้ว
ยังถือโอกาสแซวเรื่องของอันดับ
บนตารางคะแนนอีกด้วยนะครับ